ส่วนความคืบหน้าในทางคดีนะคะคนที่ดูแลคดีนี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็พูดถึงความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะบอกว่าคลิปที่อยู่ในมือที่เป็นหลักฐานเนี่ยนะคะยังไม่มีจุดไหนที่เป็นหลักฐานชี้ว่ามีการเรียกรับเงินนะคะแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยยังไม่ได้ข้อสรุปยืนยันแต่ว่าอะไรผิดก็จะว่ากันไปตามหลักฐานค่ะ
พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เข้าไปสอบปากคำพันตำรวจเอกทิติสันอุทธนผลหรือผู้กำกับโจ้และร้อยตำรวจโทธรณินมาศวรรณาด้วยตัวเอง
หลังจากสอบปากคำก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อค่ะบอกว่า
วันนี้จะมีการสอบสวนผู้ต้องหาเพิ่มเติมให้ครบทุกประเด็นที่สังคมสงสัย
รวมทั้งสอบสวนญาติผู้เสียชีวิตและพยานให้ครบทุกปาก
ส่วนประเด็นที่มีการเรียกรับเงินเนี่ยนะคะ
ในคลิปวงจรปิดฉบับเต็มที่ตำรวจมียังไม่พบหลักฐานที่บ่งชี้ได้ว่ามีการเรียกรับผลประโยชน์จริง
รวมถึงการสอบพยานก็ยังไม่พบประเด็นนี้นะคะ
แต่ตำรวจก็ไม่ได้หยุดนิ่งที่จะขยายผลเรื่องนี้เพราะว่าเป็นประเด็นที่ค้างคาใจอยู่
แต่ในข้อเท็จจริงนั้นจะไปกล่าวหาหรือยัดเยียดข้อกล่าวหาทันทีไม่ได้ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะประเด็นที่ผู้กำกับโจ้อ้างว่าลูกน้องได้ห้ามแล้วและขอรับผิดคนเดียวนั้น
จากการตรวจสอบในคลิปเสียงช่วงดังกล่าวท่านก็บอกว่ายังไม่ชัดเจนนะคะ
แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าการห้ามจะช่วยบรรเทาโทษได้ค่ะ ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เขาเสียชีวิตเนี่ยจากกรณีนี้มันจะเป็นการหักล้างข้อกล่าวหาที่เจ้าหน้าที่มีการตั้งไว้ไหมคะ มันมันก็เป็นเหตุผล ของเขาแล้วก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับของของผู้ต้องหาแต่ว่า
อย่างไรก็ดีเนี่ย มันก็เคยมีฎีกาของศาลอยู่แล้วนะครับว่าการกระทำของจำเลยลักษณะเช่นนี้เนี่ย ย่อมเล็งเห็นผล ที่ทำให้เกิด การเสียชีวิตได้
จากประเด็นการใช้ถุง ยกตัวอย่างสื่อลองไปดูที่ถุง ถุงดำ
เขาจะมีเขียนเลยว่าห้ามเอาผ้าคลุมหัวนะครับเขาก็บอกบอกชัด
แต่ว่าการใช้ถุงดำคุมหัวก็ ดีการระบุชัดเจนอยู่แล้วครับ
เป็นสิทธิ์ของเขา เราจะไปบังคับเขาว่าไม่ให้พูด ไม่ให้อ้างก็ตามของเขาไปตามกฎหมายอยู่แล้ว พลตำรวจเอกสุชาติยังบอกด้วยนะคะ ว่าเบื้องต้นนั้นคาดว่าจะสามารถนำตัวผู้ครับ
กับโจ้และพี่หมวดธรณินไปฝากขังได้บ่ายวันนี้ค่ะแต่ถ้าหากว่ายังมีประเด็นสงสัยก็อาจจะส่งตัวฝากขังวันพรุ่งนี้นะคะที่ทางการสอบปากคำเนี่ยท่านบอกว่าเป็นไปด้วยดีเพื่อให้เกิดความยุติธรรมอีกสักระยะจะส่งสำนวน
ไปให้ส่วนกลางเป็นผู้ดำเนินคดีประชาชนจะได้

รวมถึงจะแจ้งข้อกล่าวหาตามมาตรา หนึ่งร้อยห้า
ซึ่งเป็นกฎหมายลงโทษทางอาญากับเจ้าหน้าที่ที่ละเว้นหน้าที่

หรือใช้อำนาจในทางทุจริตไปให้ศาล
ก่อนดำเนินการตามขั้นตอนทางคดีต่อไปค่ะ

ในคลิปมันปรากฏอะไรเนี่ยเราก็ต้องพยายาม
ยึดตัวคลิป ค่อนข้างจะ เป็นหลักไว้ก่อน
แต่ว่าประเด็น แนวโน้มเนี่ย
ก็อาจจะต้องเพื่อให้เกิด ความยุติธรรม
เคลือบแคลงสงสัยก็อาจจะต้อง
อีกสักระยะหนึ่งก็จะต้องโอนสำนวนไป ที่ส่วนกลาง
แต่ว่าการดำเนินคดีหลังจากที่มีการ
แจ้งข้อเก่าหาในเรื่อง หนึ่งห้าเจ็ดแล้วเนี่ย
จะต้องส่งสำนวนไป ไปที่
ศาลประพฤติมิชอบและ ทุจริตกลาง
หรืออาจจะภาคของภาคหก นะครับ
ส่วนกรณีรถทุกคันที่ผู้กำกับโจ้ใช้ในการหลบหนี
หรือว่าพาหลบหนีระหว่างไล่ล่าจับกลุ่มเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ตำรวจมีข้อมูลรถทุกคันแล้วนะคะ
อยู่ระหว่างการตรวจสอบค่ะรายละเอียดอยู่ในสำนวนนะคะ
ก็ขอให้ประชาชนเชื่อมั่นในกระบวนการของตำรวจ
และยืนยันว่าไม่มีการช่วยเหลืออย่างที่สังคมสงสัยค่ะ